อุดรธานีนักเสี่ยงโชคเขาพากันไปส่องส่องส่องส่องน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ครับ

อ้าวแต่ต้องไปดูเขาทำพิธีกรรมด้วยสิคุณผู้ชม
ที่นี่ฮะที่ลานบวงสวงเกาะคำชโนธวังนาคิน
ดินแดนพญานคราชพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมาบ้านโนนเมืองหมู่ที่สิบเอ็ด
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีโอ้ยบอกละเอียดขนาดนี้ไปให้ถูกทีเถอะ
นักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไห้กันเยอะนะสายมงสายมูเขาก็มากันแล้ว
แต่เขาบอกอย่างนี้ว่าคนมากันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะรอบนี้น้อยจนผิดสังเกต
แต่ก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวจากขอนแก่นกลุ่มหนึ่งเดินทางมาบวงสวงแก้บนกับพ่อปู่แม่ย่า
แล้วขออะไรล่ะ ขอเรื่องนี้เนื้อคู่ เขาบอกว่ามาขอให้ลูกสาวเนี่ยได้สามีที่ดี
เอาเขาบอกว่าการมีคู่ที่ดีไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาได้สิ่งที่ดีไปเป็นคู่ที่ดีคู่ชีวิตที่ดี
มันยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่อีกนะ เขาไหว้กันอย่างนั้นเลยนะ จริง
แล้วอย่างนี้คนที่เขามาขอบนบานสารกล่าวเนี่ยสุดท้ายลูกสาวก็สมหวังดังความตั้งใจ
นอกจากนี้ยังมีอะไรนี่จัดรำชุดใหญ่ให้
พอจำชวการคำวรรษาประจำการอยู่ที่นี่อยู่แล้วที่เกาะคำชโนธเนี่ย
เป็นผู้นำพิธีทำบวงสวงแล้วก็โต๊ะบวงสวง
ดังใช้สมาธิอยู่ พ่อจ้ำบอกว่า มันคล้ายเลยอะ

มันคล้ายกับขันน้ำมนต์ที่ทำที่บ้าน

เดี๋ยวนี้เขาเอาไอ้บัตรคิวเนี่ยมาเสี่ยงโชคกันแล้วเหรอ?
ตัวเลขคือบางคนไม่รู้จะดูจากอันไหนอย่างนี้เหรอ?

กันเพราะว่าถ้าเวลาผิดจะได้ไม่รู้จะโทษใคร
มันมีอัน น้อยๆเลยนะเอา สังเกต ไอ้อันน้อยๆด้วยนะ โทษ ตัวเองมันมีเรื่อง เวลาแล้ววันที่ด้วย
เป็นเวลาค่ะ อ๋อเหรอแล้วมันมีข้างหน้าด้วยนั่น
ตีความได้หมด
คนเราจะมีความเชื่อทางนั้นน่ะน้องใบตอง
มันมีความเชื่อหลากหลายบางคนเขาก็ซื้อดักหน้าดักหลัง

หาอะไร ดิฉันทำอะไรผิด
มีการซื้อดักหน้าดักหลังนี่ผมเตรียมยัดกระทงให้คุณ
หน้าจากหลังร้านขายซื้อทุกร้าน

เอาไปต่อ